ช่วงแรกของเปิดโลกเศรษฐกิจคุณผู้ชมครับ
และแน่นอนนะครับว่าปรายศนีย์ไทยได้ร่วมมือกันกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ในการเปิดตัวปรายศนียบัตรรุ่นพิเศษครับให้คอบอลให้คุณผู้ชมนั้นซื้อไปทายกันว่าใคร
ชาติไหนจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ในครั้งนี้นะครับ
และปีนี้ก็พิเศษมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่าจะเปิดจำหน่ายปรายศนียบัตรถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับครับ
มีการจำลองบรรยากาศแฟชั่นวีคของกรุงปารีสของฝรั่งเศสครับ
เจ้าภาพการจัดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก เพื่อเป็นการเปิดตัวไปรษณียบัตรทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรที่เริ่มเปิดฉากในวันนี้เป็นวันแรก
โดยบริษัทปรายศนีย์ไทยจัดพิมพ์ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับนะครับ
แล้วก็มีการสำรองอีก ยี่สิบ ล้านฉบับ โดยปีนี้มีมูลค่าของรางวัลรวมทั้งหมดนะครับ สี่สิบ ล้านบาท
กระแสกีฬาที่กำลังมาแรงตอนนี้เป็นแรงจูงใจให้ประชาชนเนี่ย
ส่งปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลมากขึ้นครับ
เมื่อไปเทียบกันกับฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบสอง ที่มีประชาชน
ปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านฉบับ
และปีนี้ยังคงร่วมมือกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช่นเคยครับ
โดยปรายศนียบัตรจะจัดส่งไปยังสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และทุกฉบับนะครับก็จะอำนวยความสะดวกด้วยการจัดพิมพ์จ่าหน้าถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ให้เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมไม่ต้องเขียนเลยครับ
ไปดูที่ต่างจังหวัดกันบ้าง ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
นายนันทีหมอกมืดหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็เขาบอกว่ามีการไปเตะฟุตบอลทำลายกำแพงเป้าหมายครับ
เป็นยอดจำหน่ายปรายศนียบัตร สองล้านหกหมื่นเจ็ดร้อย ฉบับนะครับ
เพื่อเป็นสัญญาณการเริ่มต้นการจำหน่ายปรายศนียบัตรวันแรก
โดยปีนี้ครับเจ้าหน้าที่จะนำปรายศนียบัตรแล้วก็ใบจองไปให้บริการประชาชนถึงที่บ้านเลยครับ
หรือว่าที่สำนักงานแล้วก็การจัดบริการพิมพ์ชื่อที่อยู่ของผู้ทายผลให้ฟรีด้วยนะครับ
แถมยังนำไก่ชนเป็นไก่ชนเหลืองหางขาวครับ
ไก่ชนทรงโปรดของพระบาทสมเด็จ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
มาเป็นสัญลักษณ์ของการนำโชคมาสู่ชาวพิสุนุโลกด้วยที่ร่วมกันทายผลฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ไปต่อกันที่เชียงใหม่ครับทางภาคเหนือนะครับที่ทำการปรายศนีย์เขตห้าจังหวัดเชียงใหม่
พนักงานหนุ่มสาวก็แต่งกายสวมเสื้อเป็นทีมฟุตบอลประจำชาติต่างนะครับ
ก็มีการเริ่มเปิดขายปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลยูโรเป็นวันแรกด้วยเช่นกันนะครับ
ทางด้านของนายวัชิระรัชตะวรคุณหัวหน้าส่วนการตลาดและก็พัฒนาธุรกิจก็บอกนะครับว่า
กระจายไปรษณียบัตรไปยังสำนักงานปรายศนีย์ทุกอำเภอในเก้าจังหวัดทางภาคเหนือ
ตอนบนนะครับทั้งหมดเนี่ยสิบสาม ล้านฉบับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขายหมดแล้วก็ถือว่าหมดเลย ไม่มีการเพิ่มนะก็แต่งชุดแบบนี้เลยนะครับ เป็นทีมต่างๆนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครราชศรีมาครับนายคนวงกรสินนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขตสาม
เป็นประธานในการปล่อยคาราวานขบวนรถจักรยานยนต์บุรุษไปรษณีย์กว่าหนึ่งร้อยคันอย่างที่เห็นนะครับก็มีการขับขี่ไปทั่วทั้งเมืองนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่หน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีก็เป็นการเปิดตัวกิจกรรมทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ไปรษณีย์เขตสามรับผิดชอบห้าจังหวัดด้วยกันก็คือนครราชสีมาบุรีรัมย์ชัยภูมิสุรินทร์และร้อยเอ็ดครับคาดว่าจำหน่ายได้ไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านฉบับครับ